การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสองหรือว่าสุพรรณบุรีเกมนะคะ
จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งเยาวชนของจังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็ภูมิใจ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีปิดด้วยนะคะไปชมบรรยากาศการซ้อมกับคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
พิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่ สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกม

ต่อด้วยการแสดงชุดที่สองมิตรภาพซาบซึ้งใจ
สื่อความหมายว่าการแข่งขันกีฬานำมาซึ่งมิตรภาพ

เหล่าเยาวชนยังต้องเผชิญปัญหาต่างๆในสังคมโลก
ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาความขัดแย้ง

จึงเชื่อมโยงไปถึงการแสดงชุดที่สามที่ชื่อว่า
ความใฝ่ฝันสันติภาพ
ก่อนที่การแสดงชุดที่สี่ตราบฟ้าเรืองอนันต์บอกเล่าว่า
แม้ไฟในกระถางคบเพลิงนี้ต้องดับลง
แต่ไฟจะส่องสว่างอีกครั้งในการแข่งขันครั้งต่อไป
ซึ่งจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองเป็นเจ้าภาพร่วม
และปิดท้ายด้วยการแสดงชุดมหัศจรรย์สุพรรณบุรีเกม
ที่ยืนยงโอภากุลหรือแอดคาราบาลศิลปินแห่งชาติ
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีจะมาขับร้องเพลงประจำการแข่งขัน
ท่ามกลางนักแสดงที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรี

ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะในการจัดงานครั้งนี้
และพวกหนูก็ได้มาแปลอักษรด้วยค่ะ

เพราะว่าโรงเรียนเราอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้ว
ก็อยากจะทำให้งานนี้ออกมาได้ดีอะค่ะ
ให้คนทั้งประเทศได้เห็นค่ะว่า

มีความยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
การซ้อมครั้งนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น

จากสถาบันการศึกษาต่างในจังหวัดสุพรรณบุรี
สวมชุดสวยงามตระการตา

และแสดงในสนามรวมกันกว่า สี่พัน คน
คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาชมความยิ่งใหญ่
ของพิธีปิดกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกมได้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรี